คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
มีผู้ชายคนนึงเขาโดนขโมยรถกระบะตั้งแต่เมื่อวันศุกร์นะคะ
คือเขาจอดรถกระบะเอาไว้หน้าบ้านแต่จอดแบบสตาร์ทเครื่องทิ้งเอาไว้อะค่ะ
เพื่อนบ้านเดินมาหาบอกว่าขอยืมไฟแช็คหน่อยได้ไหม
เจ้าของรถกระบะเลยไปหลังบ้านจะหยิบไฟแชคมาให้
ไอ้เจ้าเพื่อนบ้านคนนี้ขึ้นรถแล้วขับหนีไปเลย
โอ้โหตั้งแต่วันศุกร์สุดท้ายพอเจอตัวเจ้าของรถเจอคนขโมย

เจ้าของรถกระบะตัวจริงเจอเพื่อนบ้านที่ขโมยรถไปตบเลย
ตบหลายฉาดเลย ถามว่าจะเอารถไปไหน
โทรศัพท์มือถือเขาอยู่ไหนเพราะเขาทิ้งเอาไว้ในรถ
เจ้าของรถก็คือนายอาทิตย์นาบุญอายุสามสิบเก้าปีนะคะ
ตบแล้วโอ้โหใส่เลยใส่ในลุย
อายุสามสิบห้าเพื่อนบ้านที่ขโมยรถไปตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ค่ะ
ก็ถามเลยเอารถไปไหนเอารถไปทำไมแล้วโทรศัพท์มือถืออยู่ไหน
ก็เลยต้องมาแยกมาห้ามเอาไว้เพื่อนบ้านมาช่วยนะคะ
คือตำรวจสพบ้านดุงก็ต้องมาควบคุมตัว
ในลุยไปดำเนินคดีเรื่องของการลักทรัพย์
แต่คุณผู้ชมคะก่อนมันจะมาถึงภาพนี้
ด้วยความที่ว่าตัวนายอาทิตย์เขาแจ้งความรถหายเอาไว้
โดนขโมยไปตั้งแต่วันศุกร์ใช่ไหมคะ
ตำรวจเจอก็เลยอายัดรถเอาไว้
รถผมเองรถผมเอง ขอเอารถออกมาได้ไหมขอเอา ครับ
รถออกมาได้ไหมกระบะคันนี้ค่ะผู้ใหญ่บ้านถามเลย
รถของลุยเหรอไหนดูเอกสารหลักฐานการเป็นเจ้าของรถหน่อยสิ
ลุยบายเบียงก็ไม่มีเอกสารหรอกค่ะเพราะว่าตัวในลุยเองเป็นคนที่ขโมยรถเข้ามา
สุดท้ายในอาทิตย์เจ้าของรถมาถึงค่ะ

พอถามว่าจะขับไปไหนบอกว่าไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จุดหมายว่าจะขับไปไหน
แต่รถไม่มีน้ำมันเลยไปไหนไกลไม่ได้แวะขอเงินพี่ชายยี่สิบบาท
ทีนี้สิ่งที่ต้องถามเพิ่มก็คือ

ลุยอ้างว่าโอ๊ยเลิกมาได้หนึ่งสัปดาห์แล้ว
เลิกยาแล้วนี่นะคะ
คือเดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังเสียงในลุยผู้ก่อเหตุค่ะ
เป็นหยังก็เดียวรถมาที่ครับ ผมก็ขี่มานะครับหมูมันลงรถหลวมันสตาร์ทเครื่องไว้ผมก็ขี่มาคือรถผมก็จอดไว้ปั๊มน้ำมันเบิด มือเบิดขึ้น นี่แหละครับ เออ รถนี่ รถนี่ยังโตจอดอยู่ปั๊มน้ำมัน
รถมิตซูคันนี้เดียว เอามือขี่มา โอ้ก็จักสิมาสอย เป็นหยังคือเอารถเขาเจ้ามาบัดนี้ ฮะ
คือตัวนายอาทิตย์เจ้าของ รถกระบะ เขาไปแจ้ง ความเอาไว้ที่สพ บ้านดุง นะคะผมก็ขี่ มาแหละมือมันลงรถแล้วมัน สตาร์ทเครื่องไว้
สตาร์ทรถทิ้งเอาไว้หน้าบ้านเมื่อวันศุกร์
ลุยเพื่อนบ้านเดินมาหาขอยืมไฟแชคจะสูบบุหรี่
เขาก็เดินไปหลังบ้านตั้งใจจะเอาไฟแชคมาให้ยืม
ปรากฏว่าในลุยสตาร์ทรถแล้วขับหนีไปเลยค่ะ สตาร์ทรถไว้ ลงจากกาแฟแป๊บ สตาร์ทรถไว้ ลงจากกาแฟแป๊บนึงผมมีกาแฟต่ออย่าสูบเขาจะไปหน้าบ้านเจ้าของน่ะย่างลงเปียกกาแฟแป๊บนึง จังหวะย่างลงไปกำลังเหี่ยวกาแฟกำลังย่างลงมาได้ยินเสียงสตาร์ทรถมันเขาไปเลยครับเคยหัวจักกันงามันแต่หมู่

ว่าไปเจอรถอยู่ริมถนนสายบ้านดุงหนองเม็ก
บ่ายโมงเมื่อวานเพราะว่ามีการประกาศตามหารถคันนี้กันในเพจบ้านดุง
ก็เลยแจ้งตำรวจสพบ้านดุงให้มาช่วยตรวจสอบ
และได้รับแจ้งเพิ่มเติมจากชาวบ้านว่ามีผู้ชายคนนึง
ข้าวพระกินที่วัดในพื้นที่บ้านหนองลาด
ผู้นำชุมชนก็เลยไปควบคุมตัว
แล้วก็ขยายผลจนได้รถกระบะคืนค่ะ